ดูคดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
มีทั้งเรื่องของเบ้นที่ไปฆ่ายาย
แล้วก็มีเรื่องของคดีรุมโทรมด้วย

แล้วก็ทะเลาะกันแค่เรื่องทิ้งขยะค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยทำร้ายคุณยายจนเสียชีวิตอืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตำรวจออกหมายจับเบ้นแล้วนะคะ
แล้วก็ลูกชายของคุณยายที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
จะไม่ยอมให้อภัยและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
นี่คือนายนรดลแพนุ่นวัยสามสิบสองปีนะคะ

ที่ถูกเบ้นทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ
นายนรดลเนี่ยเดินทางมาอัญเชิญวิญญาณแม่กลับบ้านที่อำเภอมันจาคีรี
โดยพระสงฆ์ก็ให้ลูกชายจุดทูปสามสิบเก้าดอก
ปักลงตรงจุดที่ร่างยายติ๋มนอนเสียชีวิต
แล้วก็ให้กล่าวคำเชิญวิญญาณกลับบ้านเกิด
เพื่อให้สู่พบภูมิที่ดีค่ะ
นายนรดลบอกว่าสอบถามคนในชุมชนแล้วเนี่ย
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะเบ้นมาทวงถามเงินกับยายติ๋มหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าเบ้นไปขอเงินยายตัวเอง
แต่ยายบอกว่าไม่มีให้ค่ะเพราะว่ายายติ๋มเนี่ยนะคะ
อ่าเขาบอกว่ายายติ๋มเนี่ยเอาเงินไปแล้วอืมเออ
ก็เลยไม่มีให้เบ้นก็เลยไปทวงถามจากทางด้านของยาติมแทนนะฮะ
ซึ่งลูกชายของยายติ๋มยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า
โกรธมากโกรธมากที่ต้องมาทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
แต่พอมีข่าวว่าตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็ลดความโกรธลงได้บ้าง เพราะเชื่อมั่นว่ากฎหมายยังช่วยได้ค่ะ ทีแรกผมแค้นมากเลยผมแค้นคือยังไงอะผมขอให้แม่ผมอะเสร็จพิธีก่อนผมประกาศเลยประกาศแถวนี้แบบบอกเพื่อนบ้าน
ที่ผู้ใหญ่ผมรัก อืม ผมต้องชีวิตแรกอะ อืมผมผมที่แรกผมยังคิดเลยผมบอกผมวันที่ผมไปแจ้งความอะ
ถ้าท่านไม่ยอมดำเนินคดีให้ผม คุณท่านจะเอาคนดีหรือว่าคนเลวเท่านั้น
ถ้าไม่ยอมจับถ้ารู้ตัวแล้วแสดงออกให้ผมสบายใจ
ยิ่งผมได้ยินว่ากิตติศัพท์เขาเยอะอย่างเงี้ยแล้วทำไมไม่พากัน คนดีๆ
คุณจะคุณคุณจะ ช่วยคนเลวหรือว่าคุณจะบำรุงคนดีนั่นแหละ
พี่เข้ามาถึงอย่างนี้ผมก็ชื่นใจ
ให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายแล้วครับ

ที่จะใช้กฎหมายในการลงโทษ
ตอนแรกคิดว่าจะล้างแค้นเหมือนกันแต่พอนักข่าวมาเขาชื่นใจว่า
คดีนี้มันจะไม่นิ่งมันจะไม่เงียบหายไป
ซึ่งทีมข่าวก็เดินไปเดินทางไปที่บ้านของเบ้นด้วยนะคะของคุณพลอยสจีไปเองเลยนะ
ไปที่บ้านเบ้นแล้วก็ได้เจอยายของเบ้นค่ะก็ไปพูดคุย
ยายของเบ้นเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลย
ยายบอกว่าเสียใจมากเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ถ้ายายเจอหลานยายจะขอให้หลานมอบตัว

อยากบอกยายติ๋มด้วยว่าเสียใจแล้วก็ใจหาย
เพราะที่ผ่านมาสนิทกันไปมาหาสู่กันโดยตลอด
ก็เพิ่งรู้ ว่ายายติ๋มตายเมื่อวานนี้แหละ ตั้งแต่ยายติ๋มตายเราก็ยังไม่เจอหลานเลยเหรอคะ ยังเลย
มันเขาฆ่าทิ่มแล้วบุ ถ้าอยากฝากบอกเบ้นได้จะบอกอะไรไหมยาย จะบอกให้มอบตัว
ถ้าเห็นเขาเนอะ ยายจะขอร้องให้เขามอบตัว
ด้านนายสมหวังแพงอ่อนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกันนะเขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่า
ปีที่แล้วลูกชายเขาออกไปยืนรอรับพระที่ริมถนนห่างจากบ้านพักไม่มากก็ถูกเบ้นทำร้ายค่ะ
อยู่เบ้นก็บุกมาทำร้ายร่างกายแล้วก็ขโมยมือถือไอโฟนไปซึ่งขณะเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็เห็นเหตุการณ์นะ
ก็ร่วมกันจับตัวไว้ตำรวจก็มารับตัวขึ้นรถไปแล้วแล้วตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาอีก
โดยบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าจะจับกลุ่มเยาวชนคนนี้ไม่ได้ คือหลายคนเขาก็ข้องใจอะค่ะว่า
อย่างที่ลูกชายของยายติ๋มบอกอะก็รู้ประวัติว่าโชคโชนขนาดนี้แล้วอะ ทำไมยังปล่อยออกมาอยู่ได้ ทำไมจับไม่ได้สักที อืม ครับ
พันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการโรงพักเมืองขอนแก่นบอกเลยนะคะว่า ตอนนี้ศาลจังหวัดขอนแก่นอนุมัติหมายจับเบนซ์แล้วค่ะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้เจอตัวหมดแล้วและนำมาสอบสวนแล้วก็กันเป็นพยานแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นเพียงแค่ผู้เห็นเหตุการณ์แต่ไม่ได้ร่วมลงมือทำร้าย
ครั้ง การปฏิบัติงานของตำรวจก็ขัดกับความรู้สึกของผู้เสียหายที่ เป็นเป็นผู้ถูกกระทำว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไม ไม่จับเขาไว้ทำไมต้องปล่อยเข้าไปแบบนี้นะฮะ ผู้ตาย อืม อืม
แต่ว่าบางทีอันนี้พูดในสองมุมนะคะบางทีมันก็มีกระบวนการจริงๆที่จะต้องใช้เวลาหน่อยในการที่จะ

จะเป็นการใช้เวลาในการรวบรวมเพื่อที่จะได้จับได้แบบดิ้นไม่หลุดก็ต้องก็ต้องมีต้องมีเวลาอาจจะไม่ทันใจ
แต่ว่าเราก็คาดหวังว่าตำรวจจะทำเต็มที่ที่สุด